คุณผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดเจดีไอ้ไข่

ความจริงเขาชื่อวัดเจดีคุณเขียนมาสอนอยู่ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพียงแต่ว่าเขามีสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเลื่อมใสสัทธา

เป็นรูปปั้นไม้แกะสลักของเด็กชายวัยเก้าขวบสิบขวบ

ที่เขาเรียกกันว่าไอ้ไข่แต่เดี๋ยวนี้คนรุ่นหลังจะเรียกตาไข่แล้ว
แต่เขาก็เรียกติดปากกันว่าวัดเจดีไอ้ไข่

คือตามตำนานบอกเล่าเนี่ยบอกว่าวัดเจดีที่อำเภอศรีชนนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่
นะถ้าไปดูประวัติจริงเนี่ยเขาเริ่มบุรณะก่อสร้างกันขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
แต่เรื่องของไอ้ไข่เนี่ยเด็กชายที่อยู่ที่วัดเนี่ยเป็นดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์
ชาวบ้านนับถือเลื่อมสายศรัทธาเนี่ยเขาบอกเขาเห็นกันมานาน
ใช่มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่เชื่อก็ต้อง เชื่อ ใช่
เขาบอกเขาเห็นเด็กชายคนหนึ่งอยู่แถววัดนี่แหละ
คือเรียกกันว่าเด็กชายคนนี้ขอได้ไหว้รับ
ใครอยากขออะไรมาขอเอาไก่ชงไก่ชนมาถวายเนี่ย
แต่ชาวบ้านเขาเล่ากันมาเขามีสองตำนาน
ตำนานหนึ่งก็บอกว่าเป็นลูกหลานของคนแถวนั้นไปตกคลองตกน้ำที่วัดนี่แหละ
แล้วก็ไม่ไปไหนเพราะว่าวิ่งเล่นอยู่ที่วัดทุกวัน
ก็อยู่แถวเนี้ยชาวบ้านเห็นกันหมดก็เลยสร้างสร้างให้
ใช่สร้างรูปปั้นไว้ให้อีกตำนานนึงบอกว่า
หลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านเคยทุดงมาที่วัดแห่งเนี้ย
ตอนที่ยังเป็นวัดร้างอยู่เลย แล้วก็มีดวงวิญญาณเด็กไอ้ไข่เนี่ยติดมาด้วย
มากับหลวงปู่ทวด แล้วหลวงปู่ทวดท่านก็เห็นว่าวัดแห่งเนี้ย
มีสมบกสมบัติอยู่ใต้ดินเยอะแยะไปหมดนะฮะก่อนที่ท่านจะทุดงไปต่อ
ท่านก็เลยให้ไอ้ไข่ดวงวิญญาณเด็กชายที่ตามท่านมาเนี่ย
ปกปักรักษา สมบัติของวัดแห่งนี้ ก็สืบเนื่องต่อเนื่องยาวนานกันด้วยมา
คนในนครศรีธรรมราชคนในภาคใต้คนในหลายจังหวัดทั่วประเทศ
เดินทางมากราบไหว้บูชาตะไข่ หรือว่าไอ้ไข่เยอะแยะไปหมด
จนเป็นวัดเจดีไอ้ไข่ ล่าสุดนะฮะมีคลิปที่แบบแชร์กันเยอะมาก
เพราะว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งไปกับญาติญาติไปไหว้ที่วัดแห่งเนี้ย
อยู่ดีลุกขึ้นมาร่ายรำมโนรา แบบที่ว่าเด็กก็ไม่เคยรำมาก่อน

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยฮะ
มันเดี๋ยวรำอย่างเดียวเลย อืม แต่ใครได้ครับเลย รอบเลยจะไปเออจะไหวไม่ไปจับเลย ไปเดี๋ยวเดี๋ยวปวดตัวไว้ตัวไหนมากๆก่อนพามา ใช้จุดตานะพอดี เออ ไป ไปนะ อยากได้กลับบ้านเลยมาดีนี่ไปผมอยู่กรุงเทพเนอะอยู่นาวีไปทำงานกรุงเทพ นายกเด็กเลย อืมก็เลยเชื่อว่าตาไข่ไง จะได้ยินเสียงในคลิป ใช่
คนรุ่นหลังก็จะเรียกตาไข่แล้ว ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้านับอายุนี่ก็โอ้โห

ในคลิปก็เลยบอกว่าถูกหวยถูกอะไรแล้วจะกลับมาใหม่
ใช่ คือเรียกให้กลับบ้านยังไงไม่กลับอะ ค่ะ
จนต้องมีคุณยายคนหนึ่งมาบอกว่าเออไปเถอะกลับเถอะเนี่ยนะฮะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบสามพฤษภาคม
โพสต์เอาไว้บอกว่าเป็นหลานชาย
กำลังรำมโนราอยู่ที่วัดเจดีไอ้ไข่

ผมกับเพื่อนและหลานคนหนึ่ง

ไปถึงเวลาสักหกโมงเย็นกว่า
หลังจากสักการะและแก้บนที่รูปปั้นตะไข่เสร็จ
กำลังจะกลับออกจากวัดอยู่ดีเกิดเรื่องแปลกกับหลานผมขึ้นมา
หลานผมคนนี้ไม่เคยรำมโนราเป็นเลย
หลังจากคลิปเผยแพร่ออกไปคนโอ้โหพูดถึงกันเยอะ
บางคนบอกขนลุกบางคนบอกเดี๋ยวต้องเดินทางไปไหว้ไอ้ไข่ให้ได้

นายจตุภูมิผู้โพสต์คลิป บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตัวเองและครอบครัวอาศัยอยู่แถวลาดพร้าวกรุงเทพ
ครอบครัวเพิ่งเดินทางไปไหว้ตาไข่ที่นครศรีธรรมราช
หลังจากโพสต์คลิปหลานชายไปมีคนแชร์ไปเยอะมาก
ญาติก็โทรมาสอบถามด้วยความสนใจว่าเป็นอภินิหารของตะไข่วัดเจดี
เพราะจากเหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยหลานชายยืนตัวแข็งก่อนจะร่ายรำท่ามโนรา

ก็เลยไปหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเอาไว้
แล้วก็โพสต์ลงคลิปลงเฟซบุ๊กนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่วัดเจดีนะครับ

แถวนั้นรู้จักกันดีฮะป้าจิ้วฮะ
นางซีจิ้วโจมฤทธิ์อายุหกสิบปี

อยู่แถววัดเจดีเลยนะครับ
ต้องเป็นไอ้ไข่เพราะว่าไอ้ไข่ชอบรำมโนราชอบชอบกลองยาวเออชอบเล่นไปชนไก่ ชอบรำมโนรา ชอบหนังตะลุงหรือว่าเป็นกับเด็กๆ ไอ้ไข่จะชอบหมดเพราะว่าไอ้ไข่มันเป็นเด็ก
ที่ว่าอายุไม่เกินเจ็ดขวบแต่เขามาอยู่ที่วัดเจดีด้วยวิญญาณไม่ได้มาเป็นตัวเป็นตนลูกเต้าเราใครไม่รู้แต่ว่ามาอยู่วัดเจดีด้วยวิญญาณ อืมป้าจิ้วมั่นใจว่าคลิปที่เห็นคือ
ไอ้ไข่แน่แสดงอภินิหารบ่อยนะคะครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
คือบ่อยเลยอะป้าจิ้วบอกว่าเดือนก่อนไปช่วยงานในวัด
วันนั้นเนี่ยอยู่กับเพื่อนสองคนทำงานเสร็จก็เคลิ้มหลับไป
สักพักโดนเตะอืมโดนเตะจนตกใจตื่นอะ
ก็เลยคิดว่าไอ้ไข่มามาหยอกอืม
หลังเส้นไหว้แล้วก็นอนนอนพอว่าเคลิ้มหลับไปนิดหนึ่ง
ก็มีเด็กมาชัดปั๊บปั๊บเลยบอกว่าหันไปดูเออ
มีที่ที่หัวมันเป็นเป็นไอ้ไข่สีเหลืองอยู่
ไอ้ไข่มันเล่นฮาแล้ววันนี้ไอ้ไข่ต้องเล่นฮาแล้วแน่นอนวันนี้
พอลุกขึ้นมาว่าไปตีไอ้ไข่ว่าจัดทำไมไปตีกันทำไม
เนี่ยเมื่อกี้ยังเก็บตังค์ให้อยู่คราวหลังอย่าอย่าทำนะ
พูดคนเดียว เป็นเพื่อนเล่นกับไอ้ไข่ไปเลยใช่ไหมครับ
เป็นเพื่อนเล่นกับไอ้ไก่ไปเลยเที่ยวไปหยิบตรงโน้นหยิบตรงนี้
ช่วยตรงนั้นกันอยู่ทุกวัน อืมนี่ไงป้าจิลบอกว่าปกติก็จะเข้าไป
กอดรูปแกะสลักไอ้ไข่หรือตอนนี้เขาเรียกว่าตาไข่กันนะคะ
บางครั้งก็ทำท่าตีเข่าใส่ใช้มือตีก้นหยิกก้นแทบทุกวัน
บางครั้งก็เขกหัวก็มีคือเหมือนกับหยอกล้อกัน ครับ
ว่าแบบเออเป็นเพื่อนสนิทกันป้าจิ้วบอกว่าเมื่อประมาณสามสิบปีก่อน
ตอนนั้นยังสาวค่ะมีทหารพรานไปตั้งค่ายในวัดเจดี
หกสิบเจ็ดสิบคนเลยนะคะก็มีรถบรรทุกทหารไปจอด
ทหารผูกเปรย์นอนตามโคนต้นมังคุด แล้วก็มีในชวงเพชรชูคนชราที่เขาอยู่ข้างวัดอะค่ะ
เขาก็ไปบอกกับทหารเหล่านี้บอกว่านี่ถ้าจะนอนในวัดเจดีอะ ครับ
ต้องขอไอ้ไข่ก่อนนะถ้าไม่ขอเนี่ยเดี๋ยวโดนเขกหัวไม่ได้หลับแน่
แต่ทหารพรานเขาก็ตอบไปว่าก็มาเค้กสิไม่กลัวหรอก
เท่านั้นแหละพอทหารหลับนะไอ้ไข่ไปเคหัวจริงจริง อืม
แล้วก็แสดงอภินิหารคือรถทหารทุกคันที่จอดอยู่ในวัดอยู่ดีดีเครื่องก็ติดขึ้นมาเอง
เสียงดังลั่นวัดเลยอะ ทุกคันเครื่องติดขึ้นมาเฉยเฉย เอาเลยฮะ
ไม่ได้มีใครไปสตาร์ทอะ อืม
สุดท้ายทหารต้องลุกขึ้นมาจุดทูปบอกกล่าวและขอโทษไอ้ไข่ค่ะ
ส่วนอีกเหตุการณ์ที่เชื่อว่าเป็นอภินิหารของตาไข่นะคะ
ก็คือเกิดขึ้นเมื่อเจ้าอาวาสวัดเจดีไปปฏิบัติธรรมที่วัดสวนโมก
จังหวัดสุราธานีแล้วเจ้าหน้าที่ ได้ไถกลบสระน้ำในวัด
แล้วก็เอาไก่ชนที่ชำรุดที่เป็นรูปปั้นไก่ชนที่คนเอามาเส้นไหว้อะค่ะ
ไถกลบลงสระปรากฏว่าเจ้าอาวาสที่กำลังปฏิบัติธรรมอยู่

คนขับรถแบ็คโฮก็ปวดขาเดินไม่ได้ขึ้นมาเฉยๆ เจ้าอาวาสก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยได้ความว่าอ๋อเวลาจะทำอะไรที่วัดเนี่ยต้องมาขอก่อนต้องมาขอตะไคร่ก่อนแล้วทีนี้เจ้าอาวาส ครับ
ท่านก็เลยมาทำพิธีนะคะก็มาขอโทษซื้อไก่มาคืนให้สิบรังอย่างเงี้ยครับ
พอเดินทางกลับไปแค่ครึ่งทางอยู่ดีที่เดินไม่ได้เนี่ยนะอ่า
หายเลยอะอ๋อคนขับแบ็คโฮที่เจ็บขาเดินไม่ได้อะ
กลับมาเดินได้เฉยเลยอะเนี่ย อ่าก็เนี่ยแหละครับ
ก็มีผู้คนที่ไปกราบไหว้บูชากันทุกวัน นะคะ
วัดเจดีที่อำเภอศรีชนนครศรีธรรมราช ค่ะ